คุณผู้ชมพาไปไหว้พระกันหน่อยครับพาไปที่วัดบวรนิเวศวิหารครับ
เปิดให้ประชาชนได้เข้าไปกราบศักระพระบรมเกษาธาตุ
และพระบรมศาลีริกฐาตุนะครับเนื่องในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่คนไทยได้เข้าไปกราบอย่างใกล้ชิดระยะเพียงหนึ่งเมตรเท่านั้น
ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดบรรยากาศเข้ามาให้ได้ชมกันครับเชิญเลยครับ
ค่ะบรรยากาศในเช้าวันหยุดส่งท้ายปีที่วัดบวรนิเวศวิหารเช้านี้นะคะ
เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนชาวไทยค่ะที่เดินทางมากราบสักการะพระบรมเกษาธาตุและพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
ที่ปีนี้นะคะมีความพิเศษมากค่ะ
นำมาให้ประชาชนชาวไทยและพุทธศาสนิกชนนะคะได้กราบสักการะในระยะใกล้เพียงหนึ่งเมตรเท่านั้นค่ะ
บรรยากาศที่วัดบวรนิเวศวิหารในเช้าวันหยุดส่งท้ายปีเก่าก็มีประชาชนเดินทางมาทำบุญและเข้ากราบสักการะพระบรมราชสรีรังคารในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
กันตั้งแต่เช้าและเนื่องในโอกาสปีมหามงคลของคนไทยและเป็นปีแรกครั้งแรกในรอบเจ็ดร้อยปีของคนไทยนะคะ
ที่จะได้กราบพระบรมเกษาธาตุและพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกาณพระตำหนักเพชรในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ซึ่งปีนี้นะคะทางวัดจะเปิดให้เข้ากราบสักการะได้จนถึงเวลาหนึ่งนาฬิกาของวันที่หนึ่งมกราคมค่ะ
หลังจากที่ได้เข้ากราบสักการะพระบรมเกศาธาตุและพระบรมสารีริกธาตุพุทธศาสนิกชนชาวไทยหลายคนก็บอกว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ของชีวิต
และในวันหยุดส่งท้ายปีก็จะใช้เวลาเดินทางเดินสายทำบุญเพื่อเป็นมงคลชีวิตในวันส่งท้ายปีเก่าและเริ่มต้นในชีวิต ของปีใหม่ไปฟังเสียงค่ะ
มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มี
ผืนแผ่นดินที่ดีนะคะอุดมสมบูรณ์มีความสุขแล้วคิดเริ่มสิ่งใด
ก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีและประสบความสำเร็จมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีธุรกิจที่ดี ก็ขอให้ทุกคนที่มาในประชาชนทุกคนที่มาตรงนี้
แล้วก็พาคุณแม่มาไหว้ด้วยนะคะพอดีรถไม่ติดมาจากต่างจังหวัด
ศักระพระบรมเกษาธาตุและพระบรมศาลีริกฐาตุ
ณพระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารได้ทุกวันค่ะ
ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาจนถึงยี่สิบนาฬิกานะคะ
จนถึงวันที่สิบห้ามกราคมปีหน้าค่ะ
ส่วนในค่ำคืนนี้นะคะที่วัดบวรนิเวศวิหาร
จะมีพิธีสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเป็นการชำระจิตใจให้ผ่องใสค่ะ
พร้อมรับสิ่งดีที่จะเข้ามาในปีใหม่นี้
โดยจะอันเชิญพระสุรเสียงสมเด็จพระสังฆราชเจ้า
กรมหลวงวชิระยานสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร
และร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์ขึ้นปีใหม่
ตามธรรมเนียมดั้งเดิมของศรีลังกา
ซึ่งพิธีดังกล่าวนี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะยังไม่มีกำหนดการ
หรือว่าจะไปร่วมกิจกรรมในการส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ในค่ำคืนนี้ที่ไหนนะคะ
ก็เชิญชวนให้มาร่วมทำบุญแล้วก็สวดมนต์ข้ามปี

ซึ่งพิธีดังกล่าวนี้นะคะจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ

รายงานสดจากวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ

ไปไหว้กันได้นะพาครอบครัวพาบุตรหลานไปไหว้พระกันนะฮะ